หันไปมองก่อน เอ้ยเอาไงดีจิ้งจกทักว่ะ แต่ก็นี่นะ ยังรื้อค้นสิ่งของนะจิ้งจกก็ทักไปสิเขาก็รื้อค้นของไม่สนอะไรเลยก้มหน้าก้มตารื้อลิ้นชักโต๊ะทำงาน กวาดเอาเงินสด กวาดเอาเหรียญไอทีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยคือกวาดใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เดินไปหยิบตะกร้าเสื้อผ้า กวาดขวดเหล้าบน
ชั้นวางของใส่ตะกร้ามาด้วยนะ เอาหมดเลยทุกอย่างจริง ๆ กว่าจะกวาดทุกอย่างจนหนำใจเนี่ยนะคะ ของก็เยอะอยู่เหมือนกัน สักพักหนึ่งเดินไปปิดไฟหนีไปทางประตูหลังบ้าน เอ๊ะแล้วจิ้งจกทักแล้วเขาไม่ทำอะไรเลยเหรอ เขาทำค่ะ เพราะพอเจ้าของร้านขายของชำเปิดมาเจอร้านเนี่ย นอกจากเจออืม สภาพของหายแล้ว เจอก้อนอุจจาระด้วยจ้ะ ของดูต่างหน้า ฮะ โอ้โหทิ้งทุ่นระเบิด
นี่คือคุณนิรุฑบุตรขันเจ้าของร้านนะครับเป็นร้านขายของชำพาตำรวจเข้าไปดูเลยว่าเนี่ยประตูไม้หลังบ้านเนี่ยถูกงัดจนได้รับความเสียหายโดนรื้อค้นห่องนอนบนบ้านก่อโดนห่องข้างล่างกระจัดกระจายเสียหายไปหมดเลยของที่หายไปเนี่ยมีทั้งเหล้าไถ่บุหรี่ขนมซิมโทรศัพท์มือถือเงินสดแล้วก็เงิน
ขอบคุณช่างภาพที่ตอนที่ไปถ่ายนั่นคือเคลียร์ให้แล้วแล้วนะฮะ

ว่าขอให้คุณตำรวจช่วยจับคนร้ายมาให้หน่อย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
คือจริงอยากให้คนร้ายช่วยเอาของมาคืนแล้ว

ช่วงนี้ทำมาหากินลำบากกันทุกคนนั่นแหละ